เรื่องนี้ก็น่าจับตามองมากเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็น
สงครามค่ายเพลงเลยก็ว่าได้
สงครามเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงในเมืองไทยนี่มันร้อนระอุจริงนะคะ
สำหรับกรณีของน้องอาร์มชุติมากับอดีตต้นสังกัดก็คือ
ก่อนหน้านี้นะคะออกมาประกาศแยกทางกับ
ทั้งที่เหลือสัญญาอีกกว่าสองปี
ก็เลยทำให้เกิดประเด็นปัญหาดราม่าเกิดขึ้นมากมาย
ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ตอนที่น้องอาร์มเนี่ยเขาร้องเพลงอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต
จู่ก็โดนตำรวจสะแก้วเข้าจับกลุ่มคาเวทีเลย
ฐานละเมิดลิขสิทธิ์เพลงค่ะคุณ

ก็เลยต้องมีการทำบันทึกประจำวันเอาไว้
โดยระบุรายละเอียดข้อตกลงบอกว่า
จะเข้ามาพูดคุยในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้กับคู่กรณี
และในช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นี่เองนะคะ
น้องอาร์มนะคะพร้อมด้วยคนที่รับหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเจรจาก็คือ
คุณมานิดอังกินันถือดอกไม้เทียน
มาที่จะขอขมาในห้างประจักรชัยเลย

ใช่คือมาแล้วไม่เจอกับในห้างประจักรชัย
ก็ได้มีการเปิดใจกับสื่อมวลชน

น้องอาร์มเองนะคะทั้งตัวแทนที่จะเป็นสื่อกลางในการเจรจาด้วยนะคะ
บอกว่ายอมรับผิดทุกกรณีเลย

โดยต่อไปก็พร้อมที่จะเคลียร์

วันนี้ก็ตั้งใจมาจะมาขอขมา
เพราะว่าก็ตั้งใจไม่รับงานเลยวันนี้

เพราะว่าอาจารย์บอกในข่าวนะคะว่า
อาจารย์ง่ายคือถ้ามาขอโทษแล้วมาคุยกันอะไร

ตอนนี้คือมันจะทำอะไรมันก็ลำบาก
เหมือนที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่หนักใจนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบทำอะไรโดยแบบไม่คิดอะไรก็คือหนักใจ
ตลอดแต่เราก็ต้องทำงานเพราะว่าหนูเป็นคนเดียวที่

ด้านในห้างประจักรชัยเองนี่ค่ะคุณผู้ชม
ข้อความล่าสุดที่โพสต์ประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ

ใครก็เลยไม่ขอเจรจาใดในวันนี้เอาล่ะคุณผู้ชมคราวนี้นะคะศึกลิขสิทธิ์เพลงรูปแบบนี้จะจบออกมาในทิศทางไหน
เรื่องนี้มันจะจบแบบ happy ending ได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นหนังดราม่าโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างดุเดือดมากพอสมควร
เพราะว่าเธอฉีกสัญญาไปแล้วซึ่งสัญญาของเธอก็เหลืออีกตั้งเกือบสองปี

ว่าเธอจะไม่มีสิทธิ์ในเพลงที่เธอแต่ง

ติดสัญญา กับทางไหหายทองคำเรคคอร์ดแล้ว จริงๆ ไม่ใช่แค่น้องอาร์มนะ ก่อนหน้านี้มี ศิลปินหลายคนนะ ที่โดนค่าลิขสิทธิ์ไป ถูกต้องใช่ หลาย ค่ะ